หมู่บ้านตุลาการ ก็คืออาคารชุดเก้าหลัง
และบ้านพัก สี่สิบห้า หลังจะต้องโดนรื้อแน่นอน
มันอาจจะช้านิดนึงเพราะว่ามันต้องให้ถูกต้องตามกฎหมาย

ว่าทางสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยไม่ให้ตัวแทนเครือข่าย
ซึ่งได้รับมอบหมายให้เข้าไปดูแนวเขต
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อก่อนที่จะมาวันนี้เราก็ได้คุยกับช่างรังวัดแล้วว่าแผนที่อะไรอยู่ตรงไหนเรามาร์กจุดไว้แล้ว
ส่วนผู้ที่ เซ็นอนุมัติผมบอกได้เลยว่ามีทั้งสองฝ่ายมีมีทั้งหลายๆฝ่ายเนี่ยผมว่าเราหยุดกันแค่นี้ดีกว่า
เพราะว่ามันจะสร้างความขัดแย้งสูงขึ้นไปอีกยิ่งสอบลึกเข้าไป ผมเชื่อมันต้องเจออะไร

การแต่งตั้งเป็นทางการมาแล้วเราจะเริ่มดำเนินการประชุมเพื่อหาทางรื้ออย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ผมเชื่อว่า หมู่บ้านตุลาการ ก็คืออาคารชุดเก้าหลังและบ้านพักสี่สิบห้าหลังจะต้องโดนรื้อแน่นอน
มันอาจจะช้านิดนึงเพราะว่ามันต้องให้ถูกต้องตามกฎหมายเรากำลังหาช่องทางกันอยู่
ผมเชื่อเช่นนั้นครับผู้ที่ เซ็นอนุมัติ
ผมบอกได้เลยว่ามีทั้งสองฝ่ายมีมีทั้งหลายๆฝ่ายเนี่ย
ผมว่าเราหยุดกันแค่นี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะสร้างความขัดแย้ง

ที่เซ็นอนุมัติไปก็รู้อยู่ว่ามีใครบ้าง

ถ้าท่านสนใจท่านก็ไปดูได้เลยครับว่า

จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมันมีหลายฝ่ายจริงๆ
แต่จริงแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นตามขั้นตอน
ผมเชื่อนะว่าคนที่อนุมัติก็ไม่มีเจตนาอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าทางฝ่ายสำนักงานศาลก็ยื่นไปตามขั้นตอน

ผมผมเชื่อว่าอย่าอย่าไปขุดคุยเลย
เราจะสร้างความขัดแย้งกันต่อไป

แล้วเราก็ เอา จบกันแค่นี้ผมว่า

เป็นการปลูกป่าอย่างเร่งรัดก่อน

เพราะฉะนั้นหน้าดินที่มันโดนชะล้างทลายลงไปเนี่ย
เราอยากจะให้มีพืชมีต้นไม้มาคุมก่อน
ก็เลยเชิญชวนว่าขอให้ชาวพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ

เราจะร่วมมือกับทางทหารแล้วก็หน่วยราชการ